สมกิตรุ่งโรจน์ค่ะมาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวก่อนเกมระหว่างทีมชาติไทยที่จะ
สุดท้ายในช่วงค่ำวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสน

กลับไปเมื่อวันที่แปดกันยายนปีที่แล้วนะคะ
ทีมชาติไทยลงสนามในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชีย
นัดที่สองโดยทีมชาติไทยเป็นฝ่ายตามตีเสมอสองประตูต่อสองค่ะ
โดยได้สองประตูจากจุดโทษของธีรทรบุญมาทัน
แล้วก็การยิงของมงคลทศกรัย
ขณะที่เกมนัดเยือนของไทยนะคะแข่งขันกันที่สนามปาสเตเดียม
และทีมชาติไทยก็ออกนำอีรักษ์ก่อนถึงสองครั้งด้วยกัน
จากประตูของมงคลทศกัยในครึ่งแรก
แล้วก็อดิศักดรายสอนในนาทีที่ แปดสิบ
ก่อนที่สุดท้ายจะเสมอกันไป สอง ประตูต่อสองค่ะ
พบกันมาแล้วทั้งหมด สิบห้า ครั้งด้วยกัน
ทีมชาติไทยชนะได้สองครั้งอีรักษ์ชนะไปแปดครั้ง
และเสมอกันทั้งหมดห้าครั้งค่ะ
ซึ่งการพบกัน หก ครั้งหลังสุดนะคะทีมชาติไทยไม่เคยแพ้อิรักค่ะ
เรื่องราวที่น่าสนใจอย่างแรกนะคะก็คืออิรักชุดนี้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายคนด้วยกัน
ซึ่งผู้เล่นทั้งหมด ยี่สิบสาม คนของอิรักในชุดนี้
อยู่ชุดที่เสมอกับทีมชาติบราซิลเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก
ศูนย์ประตูต่อศูนย์ถึงสิบคนด้วยกันค่ะ ส่วนราธีชนัยชิวหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอิรัก
คนปัจจุบันนะคะนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่
ยังไม่เคยชนะใครค่ะโดยอุ่นเครื่องสองเกม
แล้วก็ฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย สาม เกม แพ้รวดทั้งหมด
ส่วนธนบุญเกษารัฐนะคะก็ลงสนามต่อเนื่องให้กับทีมชาติไทยในทุกรายการ
ด้วยการเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงมาแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด เกมด้วยกันค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าเกมวันนี้นะคะธนบูลสามารถสลัดอาการบาดเจ็บแล้วก็กลับมาลงแข่งขันได้
ก็จะเป็นการลงสนามเกมที่ สิบสอง ติดต่อกัน ซึ่งมากที่สุดในนามทีมชาติไทยชุดนี้ค่ะ
และตั้งแต่ฟุตบอลโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ที่เอาทั้งหมด สามสิบสอง ทีมเข้าสู่รอบสุดท้าย
ที่ออกสตาร์ทในรอบสุดท้ายการคัดเลือกด้วยการแพ้สี่นัดติดต่อกัน
ด้านซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้า ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะคะ รอ นักข่าว
ก็บอกว่าเกมนี้นักเตะทีมชาติไทยพร้อมและก็อยากจะให้ทุกคนเชื่อมั่นในทีมด้วยค่ะ ขณะที่ปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองนะคะศูนย์หน้าที่คาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกก็มั่นใจในสภาพร่างกายของตัวเองเช่นเดียวกัน
สำหรับเกมที่ไทยจะพบกับอิรักนะคะก็จะเล่นกันที่สนามปาสเตเดียมที่ประเทศอิหร่าน
วันนี้นะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ